พูดถึงเพจเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
จริงแล้วความหมายของเขาก็ค่อนข้างดี
เป็นจุดที่บอกข่าวเล่าเรื่อง
บางคนก็ชวนไปทำบุญบ้าง
บางคนก็ตั้งขึ้นมาเพื่อประโยชน์ทางสังคม
แต่ว่ามันก็มีบางคนที่เอาเพจเฟซบุ๊ก
ทำเรื่องที่มันไม่มีประโยชน์ต่อสังคมนะคะ
อย่างเช่นไปบอกข่าวเล่าเรื่องรวมตัวกัน
ซิ่งรถทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์
ซึ่งเพจนี้ชื่อว่าหนึ่งนนทบุรี
เพจนี้เป็นการบอกข่าวต่อลูกเพจว่า
อาจจะไปรวมตัวกันที่ไหนไปแข่งรถกันที่ไหน
แล้วผู้ชายคนนี้นะเขาเปิดเผยหน้าตัวเองด้วย
เขาเป็นเจ้าของเพจแล้วตำรวจก็อ้าว
มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยไปตามควบคุมตัวเขานะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เปิดเผยออกมาเขาเขียนอะไรตรงข้างบนนะ

ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันช่วยบอกหน่อย
ไม่รู้ว่ารักคืออะไรแต่รู้ว่าคุกคืออะไรนะคะตอนนี้นะคะ
ตำรวจภูทรบางบัวทองจับกลุ่มตัวนายสถาพรหอมละอ
ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นแอดมินเพจหนึ่งนนทบุรีนะคะ
เขาเป็นเจ้าของเพจที่รวบรวมคนที่ต้องการจะขี่รถจักรยานยนต์ซิ่ง
กวนเมืองในพื้นที่บางบัวทองนนทบุรีและจังหวัดปทุมธานีค่ะ
แล้วบางครั้งสมาชิกพอมีการรวบรวมตัวกันแข่งรถ
มีการพนันเกิดขึ้นด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกถาวรอดุลวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรนนทบุรี
บอกว่าส่วนใหญ่กลุ่มวัยรุ่นจะนัดรวมตัวกันกลางคืน
คืนวันศุกร์แล้วก็คืนวันเสาร์

ขี่ไปเลยค่ะตามถนนเส้นต่าง
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชน
เพราะรถแต่ละคันแต่งซิ่งมาท่อก็เสียงดังเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยสืบจากเพจนี่แหละ
แล้วก็วางแผนเข้าจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักนะคะ
ตำรวจฝากเตือนไปยังกลุ่มวัยรุ่น

หรือเป็นร้านซ่อมรถและร้านดัดแปลงสภาพเครื่องยนต์

ออกมาแว้นและแข่งรถบนท้องถนน
ย้ำถ้าไม่เลิกพฤติกรรมนี้ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
ส่วนผู้ต้องหานายสถาพรเจ้าของเพจหนึ่งนนทบุรี
เขารับสารภาพว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานที่ห้าง
แล้วก็ลาออกมาเปิดเพจนี้ประมาณปีกว่าแล้ว
เพจนี้จะนัดรวมกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่

ครั้งละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
และหลังการจับกลุ่มเขายืนยันว่าจะเลิกพฤติกรรมนี้
และจะไม่เกี่ยวข้องกับการแข่งรถสาธารณะอีก
พร้อมฝากเตือนกลุ่มที่แข่งรถบนท้องถนนนะคะ
เขาฝากเตือนไปยังลูกเพจบอกว่าเลิกพฤติกรรมนี้ซะนะ
ลูกเพจเดี๋ยวผมจะปิดเพจนะไม่มีที่รวมตัวกันแล้วนะ
เพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ
ถ้าเป็นช่างใหญ่ๆเขาจะมาเขาก็จะเดิมพันด้วยเงินนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเงินเรื่องอะไร ถ้า คือ ใช่ครับแต่เขาเรียกว่าจัดเชงอะครับ มันมี เดิมพันใช่ไหม
ไม่มีครับล่าสุดมีแบบว่ารวมตัวเฉยครับ คนที่ยังจะจัดอยู่ครับก็เลิกเลิกครับ มันไม่ดีครับ มันก่อความเดือดร้อนของคนอื่นเขาครับ เผื่อเรา รถล้มรถชนอะไร
ตำรวจสพบางบัวทองนะคะ
เป็นผู้กำกับบอกว่าผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพ

สนับสนุนให้มีการแข่งรถในทางสาธารณะ
นอกจากเพจหนึ่งนนทบุรีแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งเพจค่ะ
จระเข้ซิ่งประเทศนนท์
จังหวัดนนทบุรีนะแต่เขาบอกว่าเป็นประเทศนนท์

ตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มตัวแอดมินอยู่นะคะ
แต่ว่าตอนนี้แอดมินได้ฟังข่าวเราแล้ว

แต่อย่างไรก็ขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะคะ